นี่เขาเป็นวงนะคะที่เนี่ยมีเขาเรียก
ดังมากดิฉันไม่รู้ว่างานตัวเองเนี่ยจะมีการร้องเพลง

หรือเปล่านะเอาไปฟังกันเลยดีกว่าคุณแพทย์จะแต่งงานแล้วเหรอ

แพทแพทจะแต่งงานจริงไหมคะเนี่ย ฮะเรายังไม่รู้เลยเหรอ วงก็ยังไม่รู้เลยยัง ยังยังไม่มี ฮะ ไม่มีเนาะ
แซวกัน ค่ะ กัน เขา
แซวกันแล้วเหรอคะ มีเม้นต์นิดหน่อยนิดหน่อยหน่อย คอมเมนต์ไปดูตามคอมเมนต์ ถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีเราจะรีบบอกเลยค่ะ
ส่วนตัวเราเลยนะเราไม่ยึดติดกับคำว่าแต่งงานด้วยซ้ำ

ก็คือมีความสุขกันไปทุกวันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราร้องเพลงงานแต่งเยอะมากเลยไง
คือเราไม่ค่อยเอาส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบพิธีกรรมเท่าไหร่